คุณอริยาคุณสืบสกุลค่ะจนถึงหน้าขณะนี้นะคะ
สื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาลก็ยังคงจับตา
แล้วก็เฝ้ารอดูนะคะว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในวันนี้นะคะ
จะมีการเสนอวาระจรในเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้ม
เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือไม่ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ
มีสองรัฐมนตรีจากพักร่วมรัฐบาลจากพักประชาธิบัติแล้วก็พักชาติไทยนะคะ
ได้แสดงจุดยืนแล้วว่าไม่เห็นด้วยและก็เสนอให้ชะลอวาระนี้ออกไปก่อนค่ะ
โดยนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะในฐานะ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ก็ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้นะคะโดยบอกว่าอยากให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
ชะลอเรื่องนี้ออกไปก่อนเพราะตนเองไม่เห็นด้วยนะคะโดยย้ำว่ารถไฟฟ้าสายสีส้มยังไม่มีความแน่นอนในข้อกฎหมายค่ะ
และเรื่องนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของสารปกครองหากคณะรัฐมนตรีพิจารณาเรื่องที่ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของข้อกฎหมาย
คอรมอก็จะมีความเสี่ยงในการพิจารณาและตัดสินใจค่ะ
แล้วก็ประเด็นดังกล่าวนะคะถูกบรรจุในวาระจรของวาระ ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ซึ่งรักษาการอยู่นะคะจะทำให้ตอบคำถามต่อสังคมได้ยาก
ซึ่งหากวันนี้นะคะมีการบรรจุวาระรถไฟฟ้าสายสีส้มเข้ามาในวาระจร ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณา
ตนเองก็จะขอออกเสียงไม่เห็นด้วยค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และก็หัวหน้าพักชาติไทยพัฒนาที่บอกว่า
วาระนี้นะคะควรชะลอไปก่อน
เพื่อรอให้สารปกครองดำเนินการทั้งสองคดีให้เสร็จสิ้นเสียก่อน
เพราะเป็นคดีที่สังคมจับตามองค่ะ

ก็ควรรอความชัดเจนจากสารปกครองเสียก่อนค่ะ
ไปฟังเสียงของสองรัฐมนตรีพักร่วมรัฐบาลค่ะ
กรณีที่สายสีส้มเนี่ย
ยังค้างอยู่ที่ศาลปกครองอยู่นะครับ

แล้วก็ยังมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเออที่อยู่ในปปชอยู่ด้วยเช่นกัน
ดังนั้นเราคิดว่าสมมุติถ้าหากวันนี้มีการนำเสนอเข้าคอรมอจริง ๆ นั้นเนี่ย
เราคิดว่าควรจะต้องชะลอไปก่อน
ว่าวันนี้ถ้าหากว่ามีการนำเข้าคอรมอจริง
คอรมอก็ควรจะชะลอให้เอ่อเรียกว่าทุกเรื่องนะครับ
ได้รับการชี้แจงแล้วก็ตัดสินเป็นที่เรียบร้อย
ก่อนที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะครับ
เรื่องรถไฟฟ้าสีส้มเนี่ยนะครับ
ถ้าเราอนุมัติช่วงเวลานี้นะครับ

ว่ามันจะมีปัญหาในเรื่อง
ความโปร่งใสความสุจริต
ใครได้ผลประโยชน์ได้เสียหรือไม่

ถ้าเราทำในช่วงเวลาที่ไปเหมาะสม
กับความไม่เชื่อมั่นของภาคประชาชน

คอรมอทั้งคณะหรือคนที่จะพิจารณาเรื่องนี้
จะถูกตั้งข้อสงสัยจากภาคประชาชนได้

รถไฟฟ้าสีส้มจะเข้ามาในครมในวาระจรในวันนี้เนี่ย

ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

โดยก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับสื่อมวลชน
หรือว่าสื่อมวลชนสักถามเรื่องร้อน

หรือคอรมอครั้งนี้จะเป็นหน้าสุดท้ายหรือไม่นะคะ
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูล
รัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

กำกับดูแลกระทรวงคมนาคมนะคะ
ก็ตอบคำถามกับสื่อมวลชนเพียงสั้นนะคะ

ที่วันนี้นะคะจะเสนอเป็นวาระจรค่ะ

เช่นเดียวกับนายอภิรัตรัตนเศษนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ที่วันนี้นะคะจะเป็นผู้เสนอวาระจรเข้าที่ประชุม ก็ไม่ได้ปรากฏตัวให้สื่อมวลชนเห็นนะคะ
โดยก็คาดว่าจะเลี่ยงเข้าประตูหลังตึกสันติมัยตีเข้าห้องประชุมคอรมอลไปนะคะ
เพื่อเลี่ยงที่จะตอบคำถามกับสื่อมวลชนค่ะสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ก็มีสี่รัฐมนตรีที่แจ้งลาประชุมนะคะคุณสืบสกุลคุณอริยาค่ะ
ทั้งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนายสมศักดิ์เทพสุธิน
รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะคะนายชัยวุฒิคณาธรรมานุสรนะคะ
เช่นเดียวกับวันนี้นะคะก็ต้องจับตาวาระ สำคัญหลายวาระนะคะ
ให้ผ่านความเห็นชอบหลังจากที่มีการชะลอวาระนี้มาหลายครั้งนะคะ
ทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์สลากใหม่ลอตเตอรี่หกตัวสามตัวนะคะ
รวมถึงการเคาะรายชื่อผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยคนใหม่
แล้วก็เรื่องของการจัดเก็บภาษีขายหุ้นหลังจากที่วาระทั้งหมดนี้นะคะ
ถูกชะลอมาแล้วหลายครั้งค่ะ
ค่ะนอกจากทำบรรยากาศรอบธรรมเนียบรัฐบาลในวันนี้
จะคุมเข้มไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาประจำการ
ป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนไหวมาที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อที่จะมายื่นข้อเรียกร้องแล้วนะคะอย่างที่เห็นข้างหลังของ
ดิฉันณขณะนี้นะคะสื่อมวลชนก็ยังคงจับตารออยู่นะคะ
ว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้จะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่
รวมถึงมีรายงานแจ้งว่าหากวาราจรเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้ม
เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็จะมีรัฐมนตรี
บรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเรา

ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ